คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเสียยะโสธรกันหน่อยค่ะ
เขามีเล็บมือเนี่ยโอ้โหยาวมากค่ะ
ยาวงงคือเขาเชื่อว่าเป็นเล็บมังกร

ใช่ค่ะนี่คือนายประสิทธิ์ศรีทราชัย

เขาเป็นเจ้าของสถานตรวจสภาพรถเอกชน
ประสิทธิ์ตรวจสภาพรถอยู่ที่อำเภอเมืองยะโสธร
ซึ่งเสียประสิทธิ์เขาไว้เล็บมือแบบนี้ค่ะ
จนใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องสะดุดตา

ใช่เพราะว่าเล็บมือซ้ายทั้งห้านิ้วเลย
คือยาวง้งแล้วแต่ละนิ้วเนี่ยนะ
ลองเอาเขาเรียกว่าสายวัดนะคุณ
ไปวัดดูเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าเซนนะคะ
แล้วก็แต่ละนิ้วก็จะใส่แหวนเต็มมือไปหมดเลยนะ

ว่าในเล็บมือเขาก็จะทำเป็นรูปต่าง
แบบรูปหัวใจรูปมังกรอะไรเนี่ยนะคะ

ผมไว้เล็บมือซ้ายมาสิบเอ็ดปีแล้ว
ตอนแรกก็มีญาติผู้ใหญ่ที่ไว้เล็บเฉพาะนิ้วโป้ง
เขาเห็นพอเขาเห็นก็เออสวยดี

หลังจากนั้นก็ดูแลรักษาเล็บเลื่อยมา
มือก็งอกยาวออกมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็เล่าถึงประวัติของตัวเองด้วยนะ
ว่าเสียประสิทธิ์เมื่อก่อนเป็นเด็กถีบสามล้อสามล้อรับจ้าง
โอ้บอกว่าเจริญรุ่งเรืองกิจการก็ก้าวหน้า
แล้วก็บอกเล่าให้ฟังด้วยนะบอกว่าได้เดินทางไปเที่ยวที่จีน
มีคนจีนเนี่ยมาทักแล้วบอกว่าเนี่ยเล็บมือของของคุณเนี่ย
เป็นเล็บมังกรและเท้าซ้ายเหยียบโลกเอาไว้
ทำให้มีโชคลาภอย่าตัดเชียวนะอย่าตัดเลยนะ
ทีนี้เสียประสิทธิ์ก็เลยมีความเชื่อว่า
คงจะเป็นเล็บมือนำโชคจริง
มีลูกค้ามาใช้บริการที่ตรวจสภาพรถต่อเนื่องทุกวันเลยนะคะ
แล้วลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการก็จะถามเลย
ไหนเสียที่เล็บยาวอยู่ไหนอยากจะดูเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นอีกกิมมิกนึงนะ
ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามามาตรวจสภาพรถ
เด็กที่เขาไม่เคยเห็นเขาก็มาขอดูมาขอถ่ายรูป
แล้วก็ถามนะเสียประสิทธิ์ถามเลยเถอะ

ใช้ชีวิตลำบากไหมต้องดูแลรักษายากไหม

ก็อาจจะเป็นมือไม่ถนัดนะเสียเขาคงใช้มือขวาเยอะนะ
แต่ว่าก็เห็นเขาทำงานเขาก็ใช้มือซ้ายหยิบจับอะไรเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะก็นี่แหละเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นปัญหาเลยกับการใช้ชีวิตประจำวัน
ผมก็ใช้ชีวิตประจำวันผมได้ปกติจะหยิบจับอะไร
โทรศัพท์อะไรก็หยิบได้ปกติเลย
คุณลองคิดดูสิคุณถ้าคุณเล็บยาวขนาดนั้นคุณใช้ ไม่ไหว